คุณผู้ชมคะพูดถึงปัญหาเด็กเร่ร่อนในสังคมไทยถือว่ายังคงเป็นปัญหาใหญ่
ที่ต้องการจิตอาสาจะมาทุ่มเททำงานช่วยเหลืออย่างจริงจังนะคะ
เหมือนกับเธอคนนี้ค่ะได้ชื่อว่าเป็นครูข้างถนน
โดยเธอได้น้อมนำเอาพระราชดำรัสและพระบรมราชวาทของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
มาเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตนะคะ
โดยเฉพาะเรื่องของการที่เราจะเป็นผู้รับ เราก็ต้องรู้จักที่จะเป็นผู้ให้ด้วย
ครั้งหนึ่งเนี่ยเธอเคยเป็นผู้รับมาก่อน แล้ววันนี้เธอก็เป็นผู้ให้นะคะ
ไปติดตามพร้อมกันจากรายงานนี้ค่ะ
ท่ามกลางความวุ่นวายในสังคมเมืองกรุง ยังมีหญิงวัยกลางคนผู้นี้ที่ชื่อว่าทองพูนบัวศรีหรือครูจิ๋ว
โดยในทุกๆวันจะเดินทางจากบ้านเกิดในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ไปทำงานที่มูลนิธิสร้างสรรค์เด็กกรุงเทพ
ทำหน้าที่ให้โอกาสและดูแลเด็กเร่ร่อน
ครูจิ๋วเติบโตมาในครอบครัวแตกแยก ฐานะยากจน และเป็นเด็กด้อยโอกาส
แต่ก็ไม่ได้ละทิ้งการเรียนหนังสือ เพราะคิดเสมอว่าการศึกษา
จะทำให้ก้าวผ่านไปสู่จุดหมายในชีวิตได้
แม่ก็จะพูดกับเราว่าเป็นลูกคนโตจะต้องสู้พร้อมกัน
จะต้องก้าวผ่านให้ก้าวผ่านก้าวผ่านชีวิตให้คุ้ม
เก้าให้ได้ แล้วยายก็มากระทุ้งต่อ
ว่าเป็นลูกคนโตเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นพ่อแม่คนที่สอง
เพราะฉะนั้นหน้าที่ต้องรับผิดชอบน้อง
คือณวันที่พ่อก้าวเท้าออกจากบ้าน
ความรับผิดชอบในบ้านเนี่ยมันมันมา
ยายเป็นคนกระตุ้น ชีวิตเราต้องสู้
แล้วการศึกษาเท่านั้นถึงจะพ้นความยากจน
พอมาเรียนปมมสี่มห้ามหกมาเรียนอำเภอ
ก็มาบอกคุณครูเขาเลยว่าเราเด็กยากจน
เราอยากได้ทุนการศึกษาอาจารย์ก็จะหาทุนมาให้
แล้วอาจารย์ก็บอกว่าเธอเรียนเก่งเธอรับจ้างสอนพิเศษไหม
เอาสิ ตอนนั้นก็รับจ้างตั้งแต่มสี่มห้ามหก

ต้องเรียนให้ได้ดีด้วย ต้องให้ได้ที่หนึ่งด้วย

เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มาก โอกาสมาแล้วในชีวิต
มันลอยมาแล้วมันลอยมาถึงครูจิ๋วแล้ว

ยาลัยครูเมื่อปีประมาณ สองพันห้าร้อยสามสิบ นะคะ ก็
งานเริ่มต้นก็คือมาสมัคร
ด้วยเห็นกรอบในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะ
กรอบเล็กว่าต้องการอาสาสมัคร
เดินสอนในแหล่งก่อสร้าง
ประเด็นที่สำคัญที่สุดในในการที่จะมาเลือกตรงนี้
ก็คือว่าเราเป็นผู้รับมาตลอดชีวิต
ทีนี้เราก็อยากให้คนอื่นเขาบ้าง
แต่ถามว่าการให้ของเราเนี่ยเราไม่ได้มีเงินไม่มีทอง
แต่เราคิดว่าความรู้เราความสามารถของเรา

จะช่วยคนที่ด้อยโอกาสมากกว่าเราในการทำงานนะคะ
จากจุดเริ่มต้นครูสอนเด็กก่อสร้าง
ไปสู่การทำงานเพื่อเด็กและคนเร่ร่อน
ครูจิ๋วทองภูลบัวศรี
ยังคงเดินหน้าทำงานอย่างไม่รู้จักคำว่าเหน็ดเหนื่อย
แม้ว่าจะมีข้อจำกัดหลายด้าน
ที่ทำการลงพื้นที่ในแต่ละครั้ง

ต่างปฏิเสธการช่วยเหลือของครูจิ๋วก็ตาม

แต่ตัวเด็กอะไรอย่างนี้เขาจะกลัวกันครับผม
กลัวว่าเอ๊ะเขามาแล้วเขาจะจับพวกเราไปไหมอะไรอย่างนี้ครับ
จะจับเราไปขังกันไหมจับเราไปอยู่บ้าน
มูลนิธิอะไรกันไหมอะไรอย่างนี้ครับเขากลัวอยู่ครับ
เข้ามาทีแรกเขาก็มาบอกว่านี้เป็นครูจิ๋วนะ
ครูจิ๋วมาดีนะอะไรอย่างนี้ครับ
เขามามาคอยช่วยเหลือพวกคุณนะอะไรอย่างนี้ครับ
ผมก็ดีใจนะครับที่เห็น ครูคุณครูเขามาช่วยเด็ก
มาช่วยด้วยความจริงใจครับ
มาแบบไม่คิดอะไรมา ทำให้เด็กมีความสุข
การทำงานแบบนี้เหมือนการเรียนในตำรา
ที่ไม่มีในตำรา มันต้องใช้ชีวิตของเราเนี่ย ลงไป
เรียนกับเขา แล้วถ้าเราไม่ให้โอกาสเด็กคนอื่นเขาเหมือนกับคนอื่นให้โอกาส
เราอะเราจะทำยังไงต่อ นี่คือสิ่งหนึ่งที่ครูจิ๋วคิดตลอดเวลา ผมนั่งขอตังค์อยู่ แล้วเขาเดินเข้ามาครับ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
อันที่สองใครๆก็บอกว่าไอ้พวกเนี้ยเดี๋ยวมันส่งแล้วมันก็กลับ ตอนนี้ครูจิ๋วมีเคสหลายเคสที่ครูจิ๋วส่งกลับด้วยมือของครูจิ๋วเอง แล้วก็ด้วยการหาเงินประสานงานกับองค์กรอื่นระหว่างประเทศ ส่งกลับจนเขาไม่กลับมาประเทศเราแล้ว ทุกครั้งที่เราทำไปเนี่ยเราไม่ได้ทำเพื่อตัวเราเองนะ เรากำลังหาทางออกระหว่างประเทศนะ
เรากำลังสร้างที่ยืนให้กับเด็กที่ไม่มีโอกาส
ในการให้เขามีที่ยืนบนบนบนพื้นแผ่นดินนี้นะ
กว่า สามสิบ ปีที่ครูจิ๋วทุ่มเทกับการทำงาน

จนสามารถส่งเด็กก้าวไปถึงฝั่ง
ล้วนเป็นความสำเร็จที่ได้จากตัวเด็ก
คือผลผลิตที่ไม่ได้ออกมาจากตัวเงิน

แล้วครูก็อยากตอบแบบตอบแบบไม่ต้องอาย

ปีที่ท่านทำทันเพื่อประชาชน
ครูจิ๋วก็คือทำเพื่อเด็กให้เด็กมีที่ยืน

แล้วก็ทุกครั้งในการที่เราท้อเนี่ยจะดูรูปนะคะ

มันก็เป็นชีวิตหนึ่งสำหรับคนที่ได้รับโอกาส
แต่การที่เราได้แบ่งปันชีวิตของเราหนึ่งชีวิต

อาจจะเป็นแรงบันดาลใจใครก็ได้
ในการทำงานที่อยากทำแบบนี้
เมื่อชีวิตเคยได้รับโอกาสจากผู้อื่นมาก่อน
วันนี้ทองภูลบัวศรีจึงขอเป็นตัวแทนครูข้างถนนคนหนึ่ง
ที่จะหยิบยื่นและสร้างความหวัง
ให้กับคนด้อยโอกาสได้มีที่ยืนในสังคม
และจะขอทำต่อไปตลอดจนกว่าชีวิตจะหาไม่

หมายความว่าต่อไปและเดี๋ยวนี้ด้วยเมื่อรับสิ่งของใดมาก็จะต้องพยายามให้
ในการให้นั้นให้ได้โดยพยายามที่จะสร้างความสามัคคีให้หมู่คณะและในชาติ
ทำให้หมู่คณะและชาติประชาชนทั้งหลายมีความไว้ใจซึ่งกันและกันได้
ที่ไหนได้ก็ช่วยด้วยจิตใจที่เผื่อแผ่โดยแท้
พระบรมราโชวาท พระราชทานแก่นักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่น วันที่ ยี่สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด